ที่อนุสวรีเท้าสุระนารี
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับที่นี่เขาก็มีนายศิระ บุญธรรมกุลผู้อำนวยการสำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมาเขาพาเจ้าหน้าที่กว่าห้าสิบคนประกอบพิธีพุทธาภิเษกบวงสรวงบนบานถวายแพรเจ็ด
ความยาวเก้าเมตรเอามาผูกพันรอบฐาน
แล้วก็เปิดฟ้าสักการะเท้าสุรนารีย่าโมนี่แหละ
พร้อมกับปลุกเสกแผ่นป้ายทะเบียนรถสวย
หมวดนี่เลยขอไข่นอนหนูอ่านว่าขน

ก็คือขุมทรัพย์ล้ำค่า

นี่แหละเขาเขียนว่าขุมทรัพย์ล้ำค่านำมาซึ่งโชคลาภ

ขนขุมทรัพย์มหาศาลมา ขอคือขุมทรัพย์ล้ำค่านอคือนำ
ถูกต้องจำนวนทั้งหมด สามร้อยหนึ่ง หมายเลข
เอามาวางเรียงลายแล้วก็ทำพิธีปลุกเสกกัน

เขาบอกว่าท้องฟ้านะถูกปกคลุมไปด้วยเมฆดำ
เชื่อแบบนั้นขณะที่ในช่วงของการประกอบพิธีพรามร่ายมนต์คาถา
ขอคุณย่าโมเนี่ยก็มีประชาชนที่มาร่วมพิธี
แล้วก็หยิบแผ่นป้ายเนี่ยที่เห็นไหม หนึ่งสามหนึ่งสามดิฉันว่าเลขนี้สวยมาก
คนที่ออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนได้อย่างปลอดภัยนะครับ
เขาบอกว่าเลขนี้มันเลขเด็ดจริง
ชาวบ้านพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยมาแน่มาแน่มาแน่

เขาก็จะไปประมูลเลขทะเบียนสวยแบบนี้แหละ

หมวดข้างหน้าก็สวยนะขอไข่นอนหนูอย่างที่บอก
เอาจริงคือมันจำง่ายด้วยแหละใช่ไหม
แล้วก็ตัวเลขก็เป็นนี่แหละการประมูลทะเบียนรถมีทุกจังหวัดแบบนี้ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเลขเด็ดที่เขาว่าเลขสวยด้วยความหมายดีด้วย